โจรมาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมคราวนี้เกิดขึ้นที่ขอนแก่นเนี่ยนะคะ คนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาดูลาดเลาเป็นร้านขายของชำที่อยู่หน้าโรงพยาบาลมัญจาคีรีท้ายที่สุดเนี่ยก็ฉกเอากระเป๋าสตางค์ของแม่ค้าไปได้เงินไปประมาณ เจ็ดแสนกว่าบาทแล้วมีลอตเตอรี่อีกสิบห้าใบนี่คุณผู้ชมดูสิภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพครับครับ
ผลไม้พอหยิบได้แล้วนะคุณผู้ชมไปแบบรวดเร็วเลยหนีขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลยอะค่ะ
ทีนี้เจ้าของร้านที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
คือนางประนอมผาจันทร์อายุห้าสิบสี่ปีคนนี้นี่แหละ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวาน
คนร้ายเนี่ยได้เงินสดไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทเลยนะคะ
มีลอตเตอรี่อีกสิบห้าใบมีเอกสารสำคัญต่าง
แล้วตอนนี้ครอบครัวของคุณป้าประนอมก็เดือดร้อนมาก
เพราะว่าเงินทั้งหมดมันเป็นเงินที่ลงทุนค้าขาย
เป็นเงินที่จะเอามาใช้จ่ายในครอบครัว
นี่ป้าประนอมก็ชี้ให้ดูเลยจุดนี้ที่คนร้ายมา
ซึ่งจากการสอบถามคนที่อยู่ระแวกใกล้เคียง
โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาบอกว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยนะ
เคยมาดูลาดเหลาก่อนจำได้เลยลักษณะใบหน้าลักษณะทรงผม
จะมานั่งอยู่ใกล้ร้านก่อนหน้านี้ไม่นาน
จนกระทั่งเข้ามาก่อเหตุมาหยิบเอากระเป๋าที่วางไว้
ในจุดที่วางกระเป๋าตามปกติได้อย่างแม่นยำ
คือทางแม่ค้าเนี่ย เขาจะมีจุดวางกระเป๋าอยู่ที่ร้านไง
แปลว่าคนร้ายมันก็ดูแล้วแหละรู้แล้วว่าไอ้ตำแหน่งนี้ตรงนี้
แม่ค้าจะวางของไว้ทีนี้เขาก็อยากให้สายตรวจไซเบอร์
รวมถึงคนที่ทราบเบาะแสแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่หน่อย
จะได้ไปจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่ง
ประนอมแม่ค้าผู้เสียหายเนี่ยก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี้ยไปแจ้งความที่สภ.มันจาคีรีตำรวจก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเก็บหลักฐานไปเรียบร้อยแล้วเราขอให้ตำรวจติดตามจับกุมตัวคนร้าย
เพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วนะคะ